ไปดูเรื่องราวดีที่ประสบนิกรชาวไทยนะครับ
ต่างทราบซึ้งในพระมหากุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
ในเรื่องของงานศิลปาชีพกันก่อนนะครับ
โดยเมื่อวานนี้นะครับที่สถาบันสิริกิจสวนจิตรดานะครับ
ท่านผู้หญิงสุพรเพ็ญหลวงเทพนิมิตรนะครับ
รองราชเลขานุการในพระองค์สมเด็จพระบรมราชินินาศ
บรรยายพิเศษเรื่องพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาศ

ทรงช่วยเหลือราศดรชาวไร่ชาวนาผู้ยากจน
และเพื่อทรงอนุรักษ์งานศิลปหัฐกรรม
ทรงคุณค่าของชาติให้ยังคงอยู่ครับ
ทั้งสองพระองค์ทำด้วยน้ำพระทัย
ทำด้วยจุดเล็กๆจากน้ำพระทัยจากจุดเล็ก
แล้วถึงจะขยายออกไปนะคะไม่
ไม่ได้ทรงคิดเลยว่าทำนู่นทำนี่
เมื่อประสบกับราษฎรสิ่งที่เกิดขึ้นตรงนั้น

ที่ท่านจะให้กับราษฎรนะคะ ท่านถึงได้ ถึงได้เสด็จออกไปทุกๆแห่งนะคะ
ซึ่งการบรรยายครั้งนี้นะครับเป็นโครงการ
สำนักราชเลขาธิการจัดขึ้น
เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง

แก่สื่อมวลชนแขนงต่างนะครับ
แล้วก็ได้ร่วมกันเผยแพร่พระราชกรณียกิจ
โดยในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้นะครับทางสถาบันสิริกิติ์
ได้จัดงานศิลป์แผ่นดินครั้งที่ เจ็ด ขึ้น
ที่พระที่นั่งอนันตสมาคม
เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสมหามงคล

ครองสิริราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี

สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินินาถ สิบสอง สิงหาคม
ก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่คนไทยรอชื่นชมนะครับ
โดยการจัดแสดงผลงานต่าง
ก็จะมีผลงานของลูกหลานชาวไร่ชาวนาด้วยนะครับ
ที่ทรงรับเข้าเป็นนักเรียนศิลปาชีพ
ที่ได้เรียนรู้ทักษะรู้จักสร้างสรรค์อนุรักษ์

ให้สามารถนำไปประกอบอาชีพเลี้ยงตัวได้
ผลงานเหล่านี้จะถูกเก็บไว้เป็นสมบัติของชาติ
ให้คนรุ่นต่อไปได้ศึกษาเรียนรู้
แล้วก็หวงแหนศิลปะล้ำค่าเหล่านี้สืบลูกสืบหลานนะครับ